ดูรถบรรทุกสิบล้อคันใหญ่คันนี้หน่อยนะครับ
จนเป็นเหตุแบบนี้รถของเขาไปดึงสายไฟ
รั้งจนเสาไฟล้มมาถล่ม
คุณผู้ชมฮะทับรถสองแถวไปดูเหตุการณ์ระทึกนี้กันนะครับ
แล้วคุณดูรถสองแถวที่กำลังเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยมีผู้โดยสารเต็ม
มีผู้โดยสารเต็ม อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์นะฮะที่รถบรรทุกคันนั้นเห็นไหม
จอดอยู่เพราะว่าอะไรเขาต้องผ่านสายไฟที่มันอยู่ข้างบน
แล้วเขาก็คงประเมินว่ามันจะไหวไม่ไหวจะเกี่ยวไม่เกี่ยว
รถสองแถวเลี้ยวซ้ายไปพอดีผู้โดยสารเต็มคัน
คุณเห็นนักเรียนกำลังห้อยโหนอยู่ไหม

นักเรียนโหนอยู่ข้างหลังแล้วผู้โดยสารนั่งอยู่เต็มแถวเลยนะครับ
สุดท้ายถูกสายไฟที่มันดึงรั้งเสาไฟจนเสาไฟล้ม

คุณผู้ชมถามว่ามีคนเจ็บคนตายไหมคุณอาริยาดาว
แล้วเนี่ยคุณสืบสกุลรอให้คันนั้นผ่านไปก่อนไม่ได้
เพราะคันข้างหลังคนน้อยแทบจะไม่มีคน
เนี่ยคันนี้บรรทุกคนเต็มฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเมืองเลยนะครับ
และต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าปฏิหารจริง
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
สองแถวคันนี้จะถูกทับบูบี้
เดี๋ยวก่อนหรือว่าตำแหน่งนั้นผู้โดยสารไม่ได้นั่งอยู่เหรอ?
ใช่ฮะ ไม่โดนเต็มครับ ไม่โดน
นี่ฮะการจราจรในเขตเทศบาล
ติดขัดไปหมดเลยนี่ในเทศบาลเมืองสมุทรสงครามนะฮะ

รถสองแถวสายแม่กลองวัดเทพประสิทธิ์คณาวาส
ถูกเสาไฟทับลงมานะนี่อันนี้ไม่มีคนแล้วนะ
คนลงหมดแล้วเพราะคนตกใจกันหมดเลยนะฮะ
เด็กนักเรียนที่โหนกันอยู่โอ้โหกระโดดลงเลยครับ

ฮีโน่บรรทุกมะพร้าวสับมาเต็มคันเลยคุณ
คันใหญ่ยักษ์จอดอยู่ใกล้กัน
คนขับรถบรรทุกคือนายปฏิฐานบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าผมขับรถจะนำมะพร้าวสับ
กลับไปทำปุ๋ยที่จังหวัดชายภูมิ
นี่ฮะเขาก็ไม่เคยมาที่สมุทรสงคราม
เขาเรียกอะไรต้องเชื่อตัวเราเองสัญชาติยานตัวเราเองด้วย
นั่นสิแต่ผมเนี่ยฝ่ามาแล้วผมทำไงได้
เห็นสายไฟแล้วนะผมก็ประเมินอยู่
เก้กังอยู่เหมือนกันว่าจะพ้นไม่พ้น
ตอนนั้นคิดอยู่ไงว่าจะกลับรถก็ไม่ได้
แต่ว่าจะให้ไปต่อก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน
ก็เลยไปอีกนิดนึงแล้วทีนี้รถสองแถวมาพอดี
คุณเชื่อไหมครับว่าคนขับรถสองแถวที่เลี้ยวมา
เขาเห็นนะว่ารถบรรทุกคันนี้กำลังเกี่ยวสายไฟ
คือเขาเห็นแหละคนขับรถบรรทุกก็เห็น
คนขับรถสองแถวก็เห็นแล้วทีนี้ทำไงรู้ไหมฮะ
คนขับรถสองแถวเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็เปิดกระจกทันที

ขณะที่ยกมือห้ามเท่านั้นแหละ
ขณะที่ยกมือห้ามเท่านั้นแหละ
ปรากฏว่าห้ามไม่ทันคือคนขับรถสองแถวมาแบบนี้
ผมขับอยู่ผมเลี้ยวมาแล้วเอ้ย มันเกี่ยวสายไฟผมเปิดกระจกผม กำลังพูดอย่างเงี้ยพี่อย่าเพิ่งมากำลัง จะบอกว่าอย่าเพิ่งมา ไม่ทันฮะคันนั้นเขาเลื่อนมานิดนึงสายไฟเกี่ยวเสา เปิดกระจกเออไม่ทันไม่ทันจบประโยคค่ะ

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากับนายปฏิทานคนขับรถบรรทุกนะฮะขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทไม่รวมกับค่าชดใช้เสาไฟนะคุณนะแล้วก็รถสองแถวนะที่ต้องมีประกงประกันอะไรเรียกค่าเสียหายกันต่อนะครับอย่างที่บอกไปเหตุการณ์นี้ยังโชคดีนะไม่มีคนเจ็บคนตายนะฮะ